ดูเรื่องคนหายกันบ้างดีกว่าพักเรื่องคนตายไว้ก่อนนะ
คุณผู้ชมบอกไม่ไหวแล้วรับไม่ไหวจริงหัวใจ
แต่อันนี้เป็นเรื่องคนหายนี่เขาบอกมันเศร้าสะเทือนถึงใจเหลือเกิน

คนไว้ใจมันอาจจะร้ายที่สุดจริงก็ได้
พี่โชธนะคะพี่โชธเป็นนุ่มใหญ่ชาวนครนะคะ
อายุห้าสิบแปดปีโพสต์ภาพนี้ข้างคือเมียรักของพี่ที่อยู่กินกันมาสี่ปี

โชธเสื้อชมพูแต่ไม่ได้จดทะเบียนนะอยู่กินกันมาสี่ปี
พี่โชธโพสต์ภาพภาพนี้แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
เพื่อนรักเอาเมียผมไปช่วยผมด้วย
ผมตามหาเมียเพื่อนรักมานอนที่บ้านปีใหม่แล้วเอาเมียผมหายไป
ผมชื่อประโชธนิอุบลชื่อเล่นโชคหรือโชธ
เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเมียหายจากบ้านไปคืนวันที่สองของปีใหม่
ตามหาหลายวันคิดไว้ว่าเขาคนนี้เป็นคนพาเมียผมไป
เมียผมอายุห้าสิบสี่ปีขอเมียผมคืนด้วย

โชธบอกว่าเพื่อนมาหาช่วงปีใหม่ให้เพื่อนนอนที่บ้าน
แต่ทำไมเพื่อนไม่ได้กลับไปคนเดียวเพื่อนเอาเมียเราไปทำไม
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่ไปหาพี่โชธเลยนะคะ
พี่โชธนี่ก็พูดคุยกับคุณกั้งอะ
คุยไปก็เสียงสั่นน้ำตาคลอเบ้าเลยค่ะ
บอกว่าเมียพี่เนี่ยอยู่กันมาสี่ปีอยู่แบบไม่ได้จดทะเบียน

ทีนี้ระยะหลังเนี่ยให้เพื่อนสนิทที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลย
อำนวยอายุห้าสิบเจ็ดปีมาช่วยสร้างบ้าน
ปลายปีที่ผ่านมาพี่โชธไปช่วยงานหัวหน้าก่อสร้างบ้านที่ต่างอำเภอ
รู้สึกได้ว่าพฤติกรรมของเมียมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
มีช่วงนึงเมียออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น
พี่โชคก็ไปตามง้องอนกลับคืนมา
จนกระทั่งเมื่อช่วงเดือนธันวาคมเมียก็ออกจากบ้านไปอีก
บอกจะไปหาญาติ หาลูกที่ต่างจังหวัด
มีเหตุผลออกไปข้างนอกตลอดเลย
พี่โชคก็ไปตามกลับคืนมา
จนกระทั่งช่วงกลางเดือนธันวาคม

เมียรักออกจากบ้านไปตอนพี่โชคหลับ

อำนวยอำนวยเจอเมียเราไหมอะ
อำนวยบอกไม่เจอไม่รู้ไม่เห็น
จนสุดท้ายวันนี้พี่โชธมาสถานีตำรวจภูทรขนอม
มาขอเจรจา กับเมีย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทิ้งพี่ไปทำไม หายไปทำไม
ให้โอกาสพี่อีกครั้งได้ไหมสรุปนัดเจอกันที่โรงพักนะคะ ผมรักใครผมรักจริง คือได้เขาแล้วคือผมรักเขาแล้วไม่ว่าผมรักใครคือผม
ไม่อยากเลิกเขาอะ นี่คือตัวนี้คือชีวิตออกจากใจจริงพูดด้วยน้ำตา น้องพี่ขอทักอย่างได้ไหม ให้น้องกลับไปอยู่กับลูกสองต่อสองแล้วพี่จะอยู่
ที่บ้านเช่าเหมือนเดิมปกติน้องการเหลือเลย

แต่พี่ขอสักอย่างว่าน้องอย่าอยู่กับคนคนนี้ได้ไหม
พี่โชธและภรรยามาเจอกันที่สพขนอม

นี่นี่เห็นไหมภรรยามาแล้วนะอืม
โชธพูดทุกอย่างพรั่งพลูมันออกมาที่มันจุกอยู่ในอก

ลองฟังจังหวะนี้ดูนะคะ

พี่โชธไม่ยอมทำในสิ่งที่เคยรับปากเอาไว้
เธอขอแล้วห้ามแล้ว

ทีนี้ทีมข่าวพบว่าในเอกสารที่นำข้อตกลงเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนสพขนอมในเขียนระบุเอาไว้ว่า
ทั้งสองคนมีความประสงค์จะเลิกรากัน
โดยทั้งสองคนอยู่กินกันฉันผัวเมียมาสี่ปี

ช่วยกันสร้างทรัพย์สินบ้านหนึ่งหลัง
ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ฝ่ายชายออก
ทีนี้ถ้าฝ่ายหญิงจะหาเงินมาคืนฝ่ายชายได้ถือว่าตกลงกันได้
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาที่ดินไปกู้เงิน
แล้วเอาเงินหนึ่งแสนบาทมาให้ฝ่ายชายภายในสิ้นเดือนธันวาคมปีนี้
ก็คือปลายปีเลยอะค่ะ แต่ถ้าทำไม่ได้ยินยอมให้ปรับ สองหมื่น บาท
อะเราฟังเรื่องราวจากฝั่งพี่โชธมาแล้วใช่ไหม
ไปคุยกับฝั่งพี่ผู้หญิงบ้างแล้วกันไหนวันนี้ได้เจอตัว
พี่มันเรื่องราวเป็นยังไงเหรอเขาบอกว่าพี่หนีตามชู้ไปอะ
พี่ไปคบหาอะไรเพื่อนสนิทเขาพาพี่หนีไปมันจริงไหมเนี่ย
บอกกั้งฟังพี่นะนี่มันหนังคนละม้วนเลย

รู้ไหมว่าตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่พี่ใช้ชีวิตอยู่กินกับพี่โชธเนี่ย
พี่ร้องไห้มากี่ครั้ง เสียใจมาแล้วกี่หน
เพราะพี่โชธอะมันเจ้าชู้ เจ้าชู้มากชอบดุด่า
เรื่องเงินเรื่องทองอะไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้เปย์อะไรพี่มากมายหรอก
พี่เองก็ทำงานเหมือนกันนะก็ทำงานก่อสร้างเหมือนกันนี่แหละก็หาเงินใช้เอง
ทำอะไรไม่ถูกใจหน่อยพี่โชคก็ดุพี่ด่าพี่
แต่สิ่งสำคัญที่สุด ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พี่ไม่ยอมกลับไปคืนดีกับพี่โชติคืออะไรรู้ไหม
พี่โชธไม่ใช่แค่เจ้าชู้นะ แต่พี่โชธชอบไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่น
ที่เป็นคนแวดล้อมใกล้ตัวกับพี่ เพื่อนร่วมงานพี่ก็มี ผู้หญิงข้างบ้านก็เอา
หลานแท้ของพี่มันยังทำ กั้งจะให้พี่อยู่ยังไง
ชีวิตลูกผู้หญิงอะจะทนอยู่กับแบบนี้ได้จริงเหรอ พี่บอกพี่ไม่ไหว
พี่เลยตัดสินใจแยกตัวออกมาพี่จะหางานทำในพื้นที่อื่น
แต่พี่โชธก็ไม่ยอมรับความจริงไงติดตามรังความพี่อยู่ตลอดเวลา
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าจะดึงพี่อำนวยเข้ามาเกี่ยวข้องทำไม
เพื่อนมาทำไมพี่ไม่ได้อยู่กับอำนวยไม่ได้อยู่กับใครทั้งนั้นน่ะ
พี่แค่ไม่อยากจะอยู่กับพี่โชธอีกต่อไปแล้ว คนบอกคนที่สามไม่ไม่ใช่ไม่มี ก็บอกเขาแล้วว่าไม่มีเขาก็ไม่เชื่อเคยขอร้องเขานะว่า ถ้าเขาจะเที่ยวผู้หญิงใช่ไหมก็ไปไกลๆนี่นี่เข้ามาเพื่อน คนร่วมงานด้วย
เท่าที่ฟังดูแล้วน่าจะเลิกนะคะแล้วก็จากข้อตกลงที่ทำกันที่สภ.ขนอมก็คือว่า
พี่ผู้หญิงต้องหาเงินมาคืนพี่โชธแสนนึงภายในปลายปีปลายปีปีนี้ธันวาคมปีนี้
ถ้าหาไม่ได้จะยินยอมให้ปรับสองหมื่นบาท